คุณผู้ชมคะพาไปที่จังหวัดตรัง

มาสอนสอนก็สอนหลายหลายวิชานะคะ
ซึ่งคุณครูรับเงินเดือนไม่ถึงหนึ่งหมื่น
แต่คุณครูบอกว่าทุกอย่างที่ทำไปนี่ทำด้วยหัวใจจริงค่ะ
เพราะว่ามีจิตวิญญาณแห่งความเป็นครู
เรื่องตัวเงินมันไม่ได้สำคัญเท่ากับสิ่งที่ตั้งใจจะมอบความรู้ให้กับนักเรียน
นี่เลยค่ะทีมข่าวไปถึงที่โรงเรียนวัดแจ้งที่ตำบลบางรักอำเภอเมืองจังหวัดตรังนะคะ

มีนักเรียนทั้งโรงเรียนแปดสิบเจ็ด คนค่ะ

แล้วก็มีครูอัตราจ้างสองคน
ในสองคนที่เป็นครูอัตราจ้างคือนายคณาทิพย์นับแสง

เด็กเรียกว่าคุณครูเก่ง
เป็นคุณครูประจำชั้นปสี่จบปริญญาโท
แต่ตอนนี้คุณครูเก่งมาเป็นครูอัตราจ้าง

แล้วก็แม้ว่าจะได้เงินเดือนไม่ถึงหมื่นเนี่ยนะครูบอกว่า

ยังคงมุ่งมั่นยังคงยึดมั่นในการทำหน้าที่ครูต่อไป
ครูเล่าให้ฟังบอกว่าเรียนจบปริญญาโท
ที่คณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยรามคำแหง
แล้วก็มีใบประกอบวิชาชีพครูนะคะ
เข้ามาเป็นครูอัตราจ้างในโรงเรียนวัดแจ้งมานานห้าปีแล้วนะ
ครั้งแรกที่ได้รับเงินเดือนเนี่ยได้ สองพันห้าร้อย

ทุกวันนี้ปรับมา แปดพันห้าร้อย
ครูสอนทั้งสังคมคณิตศาสตร์คอมพิวเตอร์สุขศึกษา
แล้วก็ยังช่วยงานอื่นของโรงเรียน

ครูเก่งบอกว่าเงินเดือนที่ได้เนี่ยบางคนอาจจะบอกว่าทำไมได้น้อยจังได้น้อยกว่าค่าแรงขั้นต่ำอีกแต่ตัวคุณครูเก่งไม่ได้เดือดร้อนทุกวันนี้เนี่ยครูเก่งอยู่ที่บ้านกับพ่อแม่ เช้าเย็นใช่ไหมก็กินข้าวบ้าน ครับ
กลางวันก็กินกับข้าวที่โรงเรียนเป็นอาหารของโรงเรียน
แล้วคุณครูบอกด้วยนะบอกว่าทุกเดือนเนี่ยนะ
มีการแบ่งเงินเดือนเอาไปซื้อพวกขนมลูกอมของกระจุกกระจิก
มาแจกเด็กในห้องเรียนไง
อย่างเช่นแบบเด็กชายทิศเป้ตอบข้อนี้ได้เอาลูกอมไปสามเม็ดแบบนี้ โอ้โหสุด

เด็กก็จะได้มีกำลังใจในการเรียนหนังสือ
เด็กจะได้มีกำลังใจในการทำดีนะคะ
ครูเก่งบอกว่าความสุขไม่ได้อยู่ที่เงิน
แต่อยู่ที่สิ่งที่ได้ทำมากกว่า
เพราะว่าอาชีพนี้ครูเก่งฝ่ายฝันมาตั้งแต่เด็กเลย

เพราะว่าครอบครัวไม่ว่าจะเป็นปู่ย่าตายายพ่อแม่
เป็นครูกันหมดแทบจะทั้งตระกูลเลยนะคะ

จะสอบบรรจุเป็นข้าราชการครูให้ได้
แล้วก็จะขอเป็นครูที่นี่ที่โรงเรียนวัดแจ้งต่อไป

ที่อาจจะมีคุณครูเพียงพออยู่แล้ว

อกจากนี้ครูเก่งฝากถึงครูอัตราจ้างคนอื่นด้วยนะ
บอกว่าใครที่อาจจะรู้สึกท้อว่าทำไมได้เงินเดือนน้อย
อย่าท้ออยากให้มุ่งมั่นทำด้วยใจ

นี่แหละค่ะจริงดิฉันจบครุศาสตร์ไง

หลายคนที่เขาบอกว่าเขาตั้งใจทุ่มเท
สอนหนังสือแต่อาจจะมีภาระงานอื่นเข้ามา
เพราะฉะนั้นคุณครูทุกคนที่ดูอยู่ตอนนี้
เป็นกำลังใจให้กับคุณครูไทยทั่วประเทศเลย
ก็ทุกอาชีพจะมีความสุขได้นะถ้าเรารักนะ
แล้วก็ที่สำคัญเมื่อกี้รักเด็กด้วยสำหรับครูเก่งนะครับ
และที่สำคัญที่สุดครับมีจิตอาสาด้วย
นี่คือสิ่งที่ดีมากนะครับโอ้โหรักเด็กนะครับ